ไปท่องอินเตอร์เน็ตแล้วก็ไปเจอกระทู้กระทู้หนึ่งในพันทิพย์นะคะ
ก็บอกว่าเป็นความอัดอั้นตันใจอยากจะมาระบายของหนุ่มจบปริญญาตรีการตลาด
เดี๋ยวนี้จบปริญญาตรีการตลาดใช่ว่าจะหางานทำได้
เขาบอกว่างานมาหกเดือนแล้วสมัครงานที่ไหนไปสัมภาษณ์ที่ไหน
ไม่มีบริษัทไหนรับเลยเพราะว่าเขามีรอยสัก
เออคุณผู้ชมดูกันหน่อยเรื่องค่านิยมรอยสักเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับคนที่มีรอยสักมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าหรืออย่างไร
หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าอยากจะมาระบายเรียนจบมาปริญญาตรีการตลาด
ว่างงานไปหกเดือนแล้วหางานทำไม่ได้เลยเพราะว่ามีรอยสักหลายแห่งเรียกเขาไปสัมภาษณ์ แต่ก็ไม่รับเพราะติดที่รอยสักเขาสักค่อนข้างหลายที่นะคะแต่ว่า
มันพอปิดได้มีปัญหาก็คือรอยตรงคอเหนือปกเสื้อ
คือมันพ้นเสื้อผ้าออกมาขนาดเท่าเหรียญสองบาท
มีหลายบริษัทโทรไปสัมภาษณ์แต่พอเห็นรอยสักแล้วก็สายหน้าใส่เขาทุกราย
สมัครเป็นพาร์ทเนอร์ร้านกาแฟดังร้านหนึ่งก็ไม่เอาค่ะเพราะเขามีรอยสัก

อืม ทีนี้เขาเลยบอกว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะแต่คือมันเป็นเป็นรอยสักเหนือคอแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้คนหันมาสักกันเยอะคือคนอะ พอยุคสมัยเปลี่ยนไปเขาก็ไม่ได้มองแล้วว่ารอยสัก
มันคือตรามันคือการตีตราว่าคนนี้คือคนต้องโทษหรือว่านักโทษติดคดีหรือคนไม่ดี
มันกลายเป็นแฟชั่นมันกลายเป็นศิลปะไปแล้ว บางทีมันกลายเป็นเรื่องของความเชื่อความขลังเวทมนต์ไปเนาะ เออ
แต่ก็ยังคงมีหลายที่นะคะที่ยังคงติดเรื่องรอยสักอยู่
สิ่งที่เขาต้องการจะขอความคิดเห็นก็คือว่า
ช่วยบอกเขาหน่อยว่าเขาควรจะทำงานอะไรควรสมัครงานแบบไหน
เขามีความสามารถนะคุณจบการตลาดปริญญาตรีแถมยังสื่อสารภาษาจีนเบื้องต้นได้อะ
เพราะภาษาจีนตอนนี้เป็นที่ต้องการมากในโลกธุรกิจ เคยทำอีวงอีเวนต์มาด้วย
แต่ไม่มีใครรับเขาทำงานเลย
เขามีมนุษยสัมพันธ์ดีเข้ากับคนได้เคารพคนที่อาวุโสกว่า
ให้ทำงานอะไรก็ไม่เกี่ยงก็มีปัญหาแค่รอยสักนี่แหละ
คนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะแล้วก็บอกเขานะว่า
ก็ถ้าปัญหามันอยู่ที่รอยสักเหนือคอก็ลบเลย
ลบเถอะรอยเล็กนิดเดียวลบไปเลยเหรียญสองบาทน่ะ

ทำธุรกิจแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรรู้สึกชีวิตล้มเหลวเหลือเกิน แล้วทีนี้ก็มีอีกคนนึงบอกว่าผมก็มีรอยสักเหมือนกันไม่มีปัญหาที่ทำงานนะแต่เขาบอกว่าถ้าคุณเก่งกว่าคนอื่นเขาจะมองข้ามรอยสักและเห็นความสามารถคุณแต่ถ้าคุณเก่งเหมือนคนอื่นรอยสักก็จะกลายเป็นสิ่งที่ปกปิดความสามารถคุณ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งมาเหมือนกันเราอ่านข้อความอยู่บอกว่าน่าจะดูเรื่องความสามารถมากกว่าเรื่องของรอยสัก แต่บางทีจะสักคิดให้ดีนะเพราะบางอาชีพเขาห้ามจริงๆ ใช่
คือถ้าสักแล้วมันอยู่ในเสื้อผ้าที่ปกปิดได้เสื้อเชิ้ต แขนยงแขนยาว อะไรอย่างเงี้ยมันก็ โอเคคุณผู้ชมลองส่งไลน์มาหน่อยละกันว่าคิดเห็นยังไงกับคนที่มีรอยสักในสมัยนี้ ใน ร่มผ้าอะไรอย่างงี้เนาะค่ะ อืม